มันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่

ไม่ใช่พูดถึงเพลงที่คริสติน่าอากีล่า
คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นดีว่าดาวค้างฟ้าห้าสิบหกปีนะคะ
กาลเวลาพลากความสวยไปไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐของเรา
หอบธุรกิจใหม่พี่ตินาทำน้ำหอมนี่
เขามีแบบสามกลิ่นด้วยกันนะคะเป็นธุรกิจแรกในชีวิตของพี่ตินาเลยค่ะ
พี่ตินาแกเป็นคนแบบเนี๊ยบอยู่แล้วใช่ไหม
คราวนี้พิธีพิถันมากค่ะคัดสรรเลือกเองทำเองหมดค่ะ

เดี๋ยวให้พี่ตินาเขารีวิวน้ำหอมของตัวเอง
ไตล์พี่ตีก็จะแบบว่าเสียงแบบเล็กน่ารัก
แล้วก็แบบว่าลีลาท่าทางมันปั๊วจริงไปชมเลยค่ะ

ใช่จะมีกลิ่นแบบว่าเบา สะอาดสะอาด
ก็คือ First Love เหมือนรักแรกของเราเราจะใสๆ นิดนึง
ซึ่งเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่ที่สุด
ยั่วยวนท้าทายเล็กน้อย

พอพี่ตินามาขายของหลายคนตกใจเอ้า

เพราะว่าปีนี้นะคะพี่ตินากลับมาแน่นอนนะคะ
มีคอนเสิร์ตในรอบเจ็ดปีค่ะ
เผยเคล็ดลับความสวยคงกระพันในวัยห้าสิบหกปี

ไปฟังพี่ตินาของเราเลยดีกว่าค่ะ

ก็ยังไงก็มาให้กำลังใจกันด้วยค่ะ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตินาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
จะเป็นเรื่องของความคิดและจิตใจของเรา
เชอรี่คะถ้าเราจะสวยเราต้องมีความคิดที่ดี

อน ปล่อย ยากแล้วแม่เพราะว่าเป็นคนบ้า
ไม่หรอกสร้างสีสัน ใช่ค่ะ